พาไปที่จังหวัดนครพนม
ไปกันเลยกับเต๋าภูสินค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ไปแล้วก็เพื่อนศิลปินร่วมค่ายไปกันเยอะมากเลยนะ
น้องข้าวทิพย์ธิดาดินเนี่ยก็ไปด้วยเหมือนกัน
เขาก็ถือเลิกดีเมื่อวานนี้สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ด

ถูกต้องนี่เขามีงานดีกันไป
รำบวงสวงองค์พญาศรีสัตนคราชค่ะ

แล้วนอกจากนี้นะเต๋าเองก็ถือโอกาสตั้งเครื่องเส้นบูชา

ชื่อเพลงว่ามนรักพระธาตุพนม

เต็มไปด้วยความศรัทธาของพี่น้องชาวนครพนม
ที่มีต่อพ่อปู่พญานาคอย่างมากค่ะ
ตั้งใจเดินทางกันมาร่วมพิธีมงคล
กันแบบโอ้โหเนืองแน่นเลยคุณผู้ชมแล้วโอ้โหสวยงามตระการตาจริง

ถูกต้องแล้วก็มาดูผลงานการแสดงของหนุ่มเต๋าแล้วก็เพื่อนศิลปินด้วยค่ะ
จากเต๋าจะรำบวงสวงแล้วก็ถือโอกาสถวายเสียงเพลงใหม่ของตัวเอง
องค์พญานาคอีกด้วยท่ามกลางแฟนเพลงที่มารอชม
คุณดูสิเขารำเข้าคู่กันไปสวยเนาะ
แล้วเต๋าเนี่ยนะก็บอกด้วยว่าดีใจที่มีโอกาสได้มารำถวาย
แล้วก็ถวายเสียงแด่พญาศรีสัตนคราชในครั้งนี้ด้วย
เป็นบุญในชีวิต
มีความผูกพันแล้วก็ศรัทธากับองค์พระธาตุพนม
แล้วก็รวมไปถึงพญาศรีสัตนคราชที่จังหวัดนครพนม
ก็เลยถือโอกาสเป็นมือสันวันดีพี่น้องนะครับจัดพิธีบวงสวง

ผมเป็นคนชอบทำบุญชอบไปวัดว่าง
ก็ชอบเข้าวัดฟังถ้ำอย่างนี้สิครับ
เงินที่ได้มาจากพี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับเนี่ย
เราได้นำมอบต่อให้กับสังคมด้วยครับ
อนุโมทนาบุญอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่เรารอจะอนุโมทนาด้วยคือ

มีมาฝากหรือเปล่ามีค่ะนะคะ
เขาจุดทูปจากงานมงคลในครั้งนี้

ศูนย์เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ดศูนย์ เจอปุ๊บงี้พุ่งตรงไปที่แผงเลย

งวดที่แล้วมันออกมาแบบนี้
เออนะคะเขาบอกว่าไม่เป็นไรไม่ติด

เออแล้วก็อีกเลขหนึ่งที่พี่น้องพากันไปซื้อก็คือ

เพราะว่าเมื่อวานนี้วันที่สิบเอ็ดนะคะ

หนุ่มเต๋าพร้อมด้วยน้องข้าวทิพย์ธิดาดิน
ก้านตองทุ่งเงินแล้วก็ลำเพลินวงศกร
มอบความสุขทางเสียงเพลงกับพี่น้องชาวนครพนมกันด้วยค่ะ

ให้เจ้า ยานาคาช่วยปกปักรักษา เบิ่งแยงคนไข้หนุ่มเขมราชฝากตัว

เนิบนิดนึงแต่เต้นแบบใช้สะโพกโยกมันม่วนเนาะ
โยกได้แบบเลขไม่เคลื่อนแบบใครที่จำเลขมาเต้นแรงหรือเลขเคลื่อน